เอาละครับมาดูเรื่องนี้เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักมิตรชัยบัญชา
ผมเองก็เกิดไม่ทันหรอกแต่ว่าเกิดมาในยุคที่เขามีการพูดถึง
คือครบรอบปีจะนึกถึงมิตรชัยบัญชาทุกปีนะครับ
อย่างปีนี้เนี่ยครบรอบห้าสิบปีนะครับที่จังหวัดพยาวเนี่ยเจ้าอาวาสวัดดังเลย
เขาจัดงานรำลึกมิตรชัยบัญชาท่านนี้แหละฮะนะครับ
แล้วก็มีการฉายหนังกลางแปลงย้อนยุคให้กับชาวบ้านเนี่ยมาร่วมรำลึกถึงมิตรชัยบัญชาด้วย
ที่บริเวณวัดเชียงทองหมู่แปดตะบนท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ
พระครูภัยจิตธรรมาพรนะครับท่านเจ้าอาวาสและพระสงฆ์สามเณรและลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับมิตรชัยบัญชาอดีตดาราดังที่เสียชีวิตขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองนะครับ
ในฉากที่จะต้องห้อยโหนนะครับบันไดลิงของเฮลิคอปเตอร์แล้วเกิดอุบัติเหตุครับทำให้ร่างของมิตรชัยบัญชาเนี่ยร่วงลงมาเสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพัน
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดีครับ จึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ตามพิธีแบบล้านนา
ต่อมาในช่วงค่ำนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดเชียงทองเนี่ยยังนำภาพยนตร์ที่มิตรชัยบัญชา แสดงคู่กับเพชรราชวราชนะครับซึ่งเป็นนางเอกในยุคสมัยนั้นมาฉายเป็นหนังกลางแปลงครับให้กับคนที่มาร่วมรำลึกเนี่ยได้ชมกันซึ่งภาพยนตร์ทั้งหมดก็เป็นยุคที่มิตรชัยบัญชานั้นแสดงนำทั้งหมดเลยนะครับ
น้องๆหนูๆอาจจะตื่นแล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนนี่แหละครับเป็นภาพยนตร์สมัยก่อนและ มิตรชัยบัญชาก็คือประวัติที่พี่เล่าไปนะครับนอกจากนี้นะครับภายในงานเนี่ยยังจัดแบบย้อนยุคมีการเอาขนมมาขายของเล่นมาขายเห็นไหมครับย้อนยุคหมดเลยนะฮะแล้วก็มีเครื่องดื่มมาขายด้วยตลอดจนสิ่งของต่างๆนะครับมาให้คนที่มาดูหนังเนี่ย
ไปนั่งรับประทานดูหนังกลางแปลงกันนะครับสร้างสีสันและบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ